มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณ ผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีนะคะครับ
อยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยต้องตรวจตราดูว่าประตูล็อก
ปิดสนิทแล้วหรือยังนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนอนอยู่ในห้องเช่าประตูปิดนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ล็อกปรากฏว่าเธอต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมานอนอยู่ข้างเธอ แล้วพยายามจะลวนลาม
แต่เธอรอดได้เพราะมีสติค่ะคุณสวยค่ะ
อันนี้เป็นนามสมมุตินะคะไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองอุดรธานี
บอกว่าเธอเช่าห้องพักอยู่กับแฟนในซอยจันทร์สว่างที่อุดรธานี
เมื่อวานนี้เนี่ยแฟนออกไปทำธุระตั้งแต่เช้าก็ปิดประตูไว้แต่ไม่ได้ล็อกห้อง
เธอก็หลับอยู่ค่ะจู่สะดุ้งตกใจประมาณสักช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ยค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนี่แหละ รูปร่างผอมคล้ายคนติดยาเสพติด
สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วมีกลิ่นตัวด้วยนอนอยู่ข้างเธอ
แล้วก็ลวนลามเธอก็เลยตั้งสติค่ะถีบคนร้ายถีบแรงจนตกเตียงไปเลยคุณนัทพงศ
คือตกใจด้วยกลัวด้วยนะแล้วก็ตะโกนให้คนช่วยแต่ข้างห้องเนี่ยไม่มีคนอยู่
เธอก็คว้ามีดทำครัวมาแล้วไล่ผู้ชายคนนี้ออกจากห้องไปได้สำเร็จค่ะ
เสื้อที่ถอดไว้ข้างเตียงขอคืนด้วยได้ไหมเธอก็โยนให้ไป
แล้วคนร้ายก็เดินออกไปเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนั้นเธอก็โทรศัพท์ไปบอกแฟนหนุ่มให้รีบกลับมา

ล่าสุดตำรวจสภเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
ซึ่งก็ติดอยู่ตามถนนตรอกซอกซอยตรงใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าในกล้องนี้มันมีภาพของผู้ชายต้องสงสัยซึ่งอ่าเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะคะ
เป็นผู้ชายสวมเสื้อแขนยาวลายฟ้าขาวเนี่ยค่ะแล้วกางเกงขาสั้นสีดำ
รองเท้าแตะเดินออกมาจากห้องเช่าที่เป็นที่เกิดเหตุนี่แหละ
มุ่งหน้าไปทางหลังซอย เนี่ยค่ะเดินโอ้ลักษณะการเดินก็ไม่ได้หนีอืม
ไม่ได้เลยเลยนะมาชิวเลย เออ เนี่ยค่ะดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ครับ
คือคุณสวยยืนยันบอกใช่แล้วค่ะคนนี้ค่ะคนนี้คือคนร้ายที่บุกเข้าไปในห้องพัก
แล้วก็เป็นคนที่ลวนลามเธอค่ะ
ใช่ค่ะไอ้นี่แหละค่ะนี่ ยึกยักมาอย่างนี้เลยนะ ใช่ เนี่ยค่ะคนนี้ค่ะใช่เลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นหลักฐานที่ตำรวจใช้ทำงานต่อไปนะคะ
จากภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ยังพบไม้กวาดทางมะพร้าว
ขวดน้ำเปล่าแล้วก็หมวกแก๊ปสีดำนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นของคนร้ายที่วางทิ้งไว้หน้าห้องพัก
คือเขาสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนระแวกนี้ที่มารับจ้างตัดย่าตามบ้านนะคะ
แล้วก็สุ่มสุ่มเปิดประตูห้องไหนเปิดไม่ได้ล็อกไว้ก็เข้าไปอะไรอย่างนี้
บังเอิญห้องพักผู้เสียหายไม่ได้ล็อก
ผู้เสียหายก็นอนหลับอยู่ในห้องด้วยก็เลยพยายามจะลวนลาม
ตำรวจก็จะไล่เก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ

ปิดประตูปั๊บต้องล็อกปุ๊บเลยนะเดี๋ยวนี้นะ